ใคร โตโน่ครับผม ลูกชาย ลูกชายพี่ม้าตอนนี้ up level โตโน่ ไปทำอะไรคะ
นี่เป็นไง แต่โตโน่โตโน่บอกคำหนึ่งว่า โอเล่
ทำไมทางนั้นนะลูกโอ้ยอะไรเนี่ย
นี้เลยนะฮะ
หันไปดูจอใหญ่เลยนะคะ

โน่พาคินแซ่บเหลือขนาด
ถ่ายแบบใส่กางเกงในตัวเดียวเพื่อการกุศลโดยเฉพาะ
งาน นี้เนี่ย มาครบทั้งซิกแพคแขนล่ำโดน ใจเจ๊จริงๆนะครับอายเหลือเกิน โอ้โ ห
ปกติเวลาขึ้นคอนเสิร์ตโตโน่ก็จะถอดเสื้อ
เป็นอาหารตายให้กับเก้งกวางบางชะนีนะครับ
ให้ฟินกันทั่วหน้าแต่ล่าสุดโตโน่นะฮะได้อัพเวลนะครับผม
ด้วยการถอดบนถอดล่างอล่างฉ่างรับซัมเมอร์เลยทีเดียวนะครับ
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ได้มีภาพหนุ่มโตโน่ถ่ายแบบนิตยสารนะครับ
ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวพร้อมโชว์หุ่นล่ำลอยสักเลิศ
ขอให้โฟกัสที่หุ่นของผมแล้วกันนะครับ

และล่าสุดก็บอกว่าโตโน่บอกว่าถ่ายการกุศลครั้งนี้เนี่ยรายได้ทั้งหมด
สมทบทุนช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้

หนังสือนิตยสารนะครับผม

อุดหนุนลูกชายฉันได้ไปช่วยในเรื่องของการกุศล
นี่ตั้งแต่เป็นพ่อม่ายเนี่ยนะกล้าไปหมดเลยนะ